ไปจริงยิ่งช่วงนี้มันใกล้สงกรานแล้วไงคะ

หรือว่าบางคนก็ไปเที่ยวคลายร้อนกันไป

ถ้าขับรถไปก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังขับขี่ปลอดภัย

มีสาวน้อยสองคนที่เป็นฝาแฝดที่โด่งดังในโลกโซเชียล
มาเตือนพ่อแม่พี่น้องที่จะไปเที่ยวสงกรานกันด้วย
น่ารักถูกใจจริงเลยจ้า
ห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทาง

สงกรานต์ปีนี้ตำรวจทางหลวงก็เป็นห่วง
ผู้ที่ใส่รถใส่ถนนคือเก่าเหมือนเดิมจ้า
เมาอย่าขับ หลับอย่าไป บ่มั่นใจอย่าแซง
อย่าเร่งไฟแดง อย่าแซงไฟเขียว
ติเหตุบ่มี

อย่าเร่งไฟแดงอย่าแซงไฟเขียว
โอ้ยน้องอุ้มน้องอิมนี่นะฮัก
น้องอุ๋มกับน้องอิ๋มนี่บางแยกบ่ออกเลยเนอะ

เป็นฝาแฝดที่โด่งดังมาจากคลิปนี้แหละค่ะ
คลิปโชว์ตำส้มตำสุดน่ารักตำเสร็จแล้วก็มากิน
ฝาแฝดเน็ตไอดอล จริงค่ะอาวุธบางเนี่ย ว้า
เป็นตาแซ่บแห้ง คนเบิงเป็นล้าน
เหรอ จริงเนี่ยค่ะคือมันเป็นเรื่องราววิถีชีวิตของน้องสองคนนี้แหละ
ที่เขาอยู่ที่อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาตอนเด็กดิฉันก็แบบนี้คุณ

โอ้ยน้องอุ้มน้องอิม
จังไหนล่ะจังใดบ่แบ่ง
คือทำไมถึงไม่แบ่งใช่ไหม จ้ะ
ก็แบ่งอยู่แบ่งให้ดูดูผ่านหน้าจอแล้วไปหาซื้อกินเอง
แต่ว่ายุคนี้เนี่ยมันมีกล้องถ่ายรูปมันมีมือถือไง
น้องเขาก็โด่งดังเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุน

สวมชุดตำรวจมาเป็นบทบาทของคุณตำรวจเตือน
ใช้ชื่อว่าตำรวจหญิงคู่แฝดแห่งน้ำพองเออ นี่นี่นี่

เด็กส่วนใหญ่เห็นรถตำรวจวิ่งหนีเลย
แต่ว่างานนี้เนี่ยใส่ชุดตำรวจมาเลย
ตำรวจไม่น่ากลัวตำรวจน่ารักเป็นที่พึ่งของประชาชน

เป็นเหมือนคำกรอนอีสานที่เขาเรียกว่าพญา
เป็นคำสอนเป็นคำสอนเตือนใจ
เออแล้วจูงมือกันขึ้นรถตำรวจไปเลยนะฮะ
ชาวเน็ตเขาได้ดูเขาก็มาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันเยอะแยะ
ก็ย้ำเตือนกันนะมีน้องหนูเขามาเตือนแบบนี้แล้ว
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยขับขี่ด้วยความระมัดระวังเมาไม่ขับนะจ๊ะคุณผู้ชม
จริงเนี่ยตำรวจทางหลวงนะครับเขาก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่แล้วในทุกเทศกาลนะครับ
เพราะว่าประชาชนเขาก็จะเดินทางกันเยอะในช่วงของเทศกาลกัน
จริงสัปดาห์นี้ก็น่าจะเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วนะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะคะ
ใครที่จะใช้รถใช้ถนนก็อย่าลืมนะคะให้เช็ครถด้วยเช็คตัวเองให้มีความพร้อมไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากเราสามคนและน้องอุ้มน้องอิมนะจ๊ะ